ไปดูเหตุการณ์นี้กันต่อเลยคุณผู้ชมค่ะคือเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดตรัง
มีผู้ชายที่เขาบอกว่าไม่รู้ว่าเกิดอาการคลุมคลั่งอะไรแต่เขายิงปืนออกมาจากที่บ้าน
แล้วแน่นอนว่าชาวบ้านเขาตื่นตกใจตำรวจพยายามไปล้อมจับใช้กำลังกว่าห้าสิบนายนะพี่อุ๋ย
ตอนนี้ยังไม่เจอตัวมีทั้งโรงเรียนทั้งศูนย์เด็กเล็กที่อยู่แถวนั้น
พอรู้ว่าตัวนายคนนี้หนีไปพร้อมปืนสองกระบอกเขากลัวถูกไหม
เขากลัวแน่ทั้งชาวบ้านศูนย์เด็กเล็กโรงเรียนปิดหมดเลยนะคะ
แล้วตอนนี้ตำรวจก็พยายามตามหาตัวค่ะในติ๊กค่ะ ภาพนี้นะคะคุณผู้ชม
ตำรวจภูทรห้วยยอดที่นะคะกองกำลังฝ่ายปกครองไปกันหมดกว่าห้าสิบนาย
ไล่ล่าตามหาตัวในติ๊กอายุสามสิบเอ็ดปี
ทะเลาะกับพ่อก็เป็นเรื่องของคนในครอบครัว
หลังจากนั้นยิงปืนออกมาหนึ่งนัดค่ะแล้วก็ไปซ่อนตัวอยู่ในบ้าน
แล้วเขาเนี่ยอยู่ในบ้านอย่าลืมว่ามีอาวุธปืน
ณเวลาตอนนั้นมีอาวุธปืนสามกระบอกนะคะตอนนั้น
พอสิบหกกุมภาพันธ์ตำรวจก็เลยมีการติดต่อประสานญาติ
มาพยายามมาช่วยเกลี้ยกล่อมให้ติ๊กเนี่ยยอมมอบตัว
เพราะชาวบ้านแถวนั้นเขากลัวว่าเดี๋ยวจะยิงปืนโป้งป้างกันออกมาอีก
เจ้าตัวไม่ยอมนะคะแล้วมีการยิงปืนออกมาอีกต่างหาก
เจ้าหน้าที่ต้องกันทั้งชาวบ้านทั้งญาติทั้งอะไรออกไปหมดเพื่อความปลอดภัย
ปฏิบัติการพิเศษศรีตรังค่ะก็จะพยายามพังประตูเข้าไป
หวังจะไปจับตัวในติ๊กแต่ติ๊กใช้อาวุธปืนที่ตัวเองมีอยู่กับตัว
ยิงเปิดทางปั้งแล้วปีนหน้าต่างหนีเข้าสวนปามข้างบ้าน
ก็ใช้อาศัยความมืดนี่แหละหลบหนีไปนะคะ
ตำรวจเนี่ยตอนนั้นสามารถยึดอาวุธปืนมาได้แล้วเป็นปืนลูกซองยาวของพ่อเขานี่แหละหนึ่งกระบอก
มีเครื่องกระสุนอีกจำนวนหนึ่งแต่แต่สองกระบอกเนี่ยมันไม่อยู่
จะมีปืนพกสั้นขนาดจุดสามแปดกับเก้ามมซึ่งอันเนี้ยติ๊กพกติดตัวไปด้วย
ญาติให้ข้อมูลแบบนี้นะคะว่าปกติในติ๊กเนี่ยเป็นคนขยันทำงาน
เลี้ยงหมูทำสวนยางสวนปาล์มน้ำมันที่สำคัญในติ๊กกำลังจะแต่งงานด้วยนะคะ
เรื่องที่เกิดขึ้นในญาติบอกแบบนี้เครียด คงมาจากความเครียดหรือเปล่า
น้อยใจพ่อแม่ตัวเองเรื่องของการแบ่งสมบัติก็เลยยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อระบายอารมณ์
เจ้าหน้าที่เองพยายามตรวจนะคะออกตรวจตามพื้นที่ต่าง
ทั้งบ้านญาติทั้งสวนยางพาราสวนปาล์มน้ำมันที่คาดว่าติ๊กจะใช้หลบหนี

จนกระทั่งได้รับรายงานมาเมื่อคืน
ติ๊กเนี่ยมีการไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าที่บ้านญาติคนหนึ่ง
อยู่ในตำบลหนองช้างแล่นนะคะ
พอไปตรวจสอบเจ้าของบ้านบอกไม่ใช่แล้ว

แล้วที่สำคัญพอประจวบกับตอนเที่ยง
มีชาวบ้านหรือคนในพื้นที่เขาบอกว่าเห็นติ๊กเดินเท้าค่ะ
มาในสวนยางในพื้นที่หมู่สิบเอ็ดนะคะ อ่า
ก็เลยมีการจัดกำลังค่ะเร่งตรวจสอบ
แต่เอ้าไม่พบอีกแล้ว
ทีนี้ก็เลยเกิดความกังวลใจกันอะไรในพื้นที่แล้ว

และศูนย์เด็กเล็กในพื้นที่ตำบลหนองช้างแล่และตำบลบางดี
เขาทำการปิดโรงเรียนเลยนะคะพี่อุ๋ย
แล้วปิดแบบไม่มีกำหนดจนกว่าจะจับกลุ่มตัวติ๊กได้
เพื่อความปลอดภัยของเด็กค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราคุณวิมลวันธรรมพักดีนะคะ

ปรากฏมีไปเจอจดหมายนะ
เป็นจดหมายที่ติ๊กเนี่ยเขียนลักษณะตัดเพาะชีวิตของตัวเองแล้วระบายความในใจ
จดหมายบอกแบบนี้นี่อะขวัญอ่านให้ฟัง
ถ้าชาติหน้ามีจริงเราอย่าได้พบเจอกันอีกเลย

อยากให้ผมตายบอกมาตรงผมพร้อมที่จะตาย
คุณให้ชีวิตผมผมเอาชีวิตกลับให้พวกคุณ

ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป

ผมไม่มีอะไรให้พวกคุณมีแต่ชีวิตผมนี่แหละ

คำขอสุดท้ายไม่ต้องสวด

จากลูกเลวติ๊กแล้วลงชื่อ
ถ้าอย่างนี้เนี่ยญาติอาจจะสอดคล้องนะ

ติ๊กคงเครียดเรื่องครอบครัว

เป็นชาวบ้านที่อยู่บ้านตรงข้ามกับติ๊กเลย

เมื่อวานตอนตำรวจมาล้อมจับกันโอ้โหเขาตื่นตกใจกันทั้งหมู่บ้าน
ติ๊กใช้ปืนยิงเปิดทางแล้ววิ่งหนีมาตรงบ้านของลุง
ถือปืนสั้นมาสองกระบอกท่าทางเคร่งเครียด
แล้วลุงเห็นนะเข้าป่าปามแล้วหนีไปเลย
ตอนคืนวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ลุงฉกนะบอกว่า
ผมไม่ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันก่อน
ก่อนที่มันจะตามมาด้วยเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
ผมเชื่อว่ามันเป็นเรื่องของปัญหาคนในครอบครัว
แต่พอตำรวจมาล้อมจับแบบนี้
ติ๊กมันคงตะเลิศแล้วหนีไปลุงบอกแบบนี้

ชาวบ้านจะอยู่กันยังไงกังวลเรื่องของความปลอดภัย
เพราะว่าในติ๊บพกปืนสั้นไปด้วยสองกระบอก
ยังคิดเหมือนกันว่าคงเป็นเรื่องของคนในครอบครัว

ยานะคะ ก็ยอมรับเจ้าตัวบอกแบบนี้ว่าตกใจนะพอรู้ว่าคนที่ก่อเหตุแบบนี้แล้วตำรวจกำลังไล่ล่าตัวอยู่คือติ๊กยืนยันเลยนะด้วยความเป็นเพื่อนเอาจริงๆในติ๊กนิสัยดีนะคุณนักข่าวไม่ใช่คนเกเรแล้วก็ไม่ใช่คนที่จะใช้ความรุนแรงและที่สำคัญ
เขามีแฟนเขากำลังจะแต่งงานปีนี้นี่แหละ
ก็เลยคิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันน่าจะเป็นปัญหาภายในครอบครัว

ตอนนี้สิ่งที่กลัวเพื่อนบอกนะ

ขอได้ไหมให้ครอบครัวติดต่อแล้วบอกให้ติ๊กเนี่ย
เข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจน่าจะดีที่สุดค่ะ
ถ้าว่านายกก็จะเคลียร์ได้ปีว่า ในความคิดของพี่นะ เคลียร์กันเองในญาติ
แต่ถ้านายอยู่นานแบบนี้ก็ กลัวว่าน้องจะจิตสั้นพี่กลัวนะ อืม

ติ๊กจะไปทำร้ายคนอื่นไปทำร้ายเด็กไง

เยอะเกินไปหรือเปล่า ลูกเขาตะเลิศก็ตำรวจมาเยอะเกินไป ยังไงนะ
แถวนั้นโรงเรียนทั้งนั้นเลยนะเด็กเล็กทั้งนั้นเลยนะ
ก็เขาบอกแบบนี้ ถือปงถือปืนเนี่ยเขาไม่มาได้ยังไงเจ้าหน้าที่อะใช่ไหม
นั่นสิทีนี้ถามว่าแล้วจะเอายังไงต่อเนี่ย
เอายังไงต่อพันตำรวจเอกอิสราพงษ์จิตนาผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรห้วยยอดบอกแบบนี้นะคะ
ตั้งด่านสกัดเอาไว้สองจุดตรงไหนบ้างตรงโรงเรียนบ้านควนเลียบ
อันนี้ปิดไปแล้วเขาบอกยังปิดแบบไม่มีกำหนดด้วยนะ
และมีอีกที่หนึ่งคือโรงเรียนบ้านสาเขาบอกตรงนี้เฝ้าตรึงพื้นที่ตึงกำลังกันไว้
จะสกัดตัวในติ๊กแล้วก็จะไปดูแลความปลอดภัยให้กับคนในพื้นที่ด้วย
ตำรวจบอกว่าเร่งรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็จะขออนุมัติศาลออกหมายจับในติ๊กต่อไป
แต่ขณะเดียวกันความที่ในติ๊กตอนนี้ยังน่าจะถือว่าเป็นบุคคลอันตรายไหมล่ะ
พี่อุ๋ยเพราะเขามีปืนสองกระบอก แล้วไปตรงไหนก็ไม่รู้ อ๋อใช่ครับ
ทางด้านของบิ๊กโจ๊กค่ะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานค่ะ
ท่านก็เลยมีคำสั่งนะคะถึงผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังแล้ว
บอกเร่งรัดให้ด่วนเลยนะจับตัวในติ๊กให้ได้เพราะมีอาวุธและกำชับต้องจับให้ได้ก่อนข้ามวันค่ะ